บอกเลยเมื่อกี้เราเกิดเรื่องความรักมาเยอะแยะเลยใช่ไหมก็เป็นเรื่องราวของความรักครั้งเก่า
แต่มันเหมือนยังไม่เคลียร์ความรักระหว่างชิปปี้กับอองตวนนะคะฝ่ายหญิงก็เคลียร์ไปแล้วเออ

คนหลายคนสงสัยเลยว่ามันยังไงกัน

คนนึงชื่อว่าน้องนิโคลีนั่นเองนะคะ

เออนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขานอกใจแต่ไม่ได้คบซ้อน
เฮ้ยคือคุณผู้ชมมันอึ้งมากนะคะ
ถ้าผู้ชายมาบอกว่าเออนอกใจนะแต่ฉันไม่ได้ครบซ้อน
ก็เหมือนเหมือนกันป่ะ ก็แสดงว่านอกใจไง
แต่ว่ายังไม่ได้มีใครแต่ว่าไปชอบคนอื่นแล้วนะ

อองตวนเขียนระบายยาวพอประมาณเลย
ว่าเออเวลามันเปลี่ยนไปต่างคนมันก็ต่างโตนะคะ
แล้วก็ยอมรับเลยนะว่าผมมันนอกใจ
ไม่ให้เกียรติชิปในฐานะของแฟนนะพูดในขนาดนี้เลยนะ
เออทำคลิปเสียใจด้วยนะคะซึ่ง
ชิปปี้เองที่ผ่านมาเขาบอกว่าชิปปี้ทำฐานะทำตัวในฐานะแฟนที่ดีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนี้เขาไม่ได้เจตนาจริงนะ
เออนะคะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับใครไม่มีมือไม่มีมือที่สามไม่มีมือที่สี่
ชอบคนอื่นแต่มันไม่มีมือที่สามมันไม่ได้นะมันดูงงนะ
เออนะคะซึ่งท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
ตวนขอน้อมรับไว้เพียงผู้เดียวเท่านั้น
ก็ถือว่าโพสต์นี้ก็สยบทุกข่าวลือเหมือนกันนะคะ
หรือว่าจะมีข่าวลือต่อก็ติดตามกันต่อได้นะ
คนที่อองตวนชอบ ใช่นางงามหรือเปล่า เออนะคะรอดูแล้วกัน